ในวันนี้นะครับหลายฝ่ายก็จับตามองไปที่การเดินทางไปยังอุทยานราชพักษ์
ที่นำโดยกลุ่มประชาธิปไตยศึกษานะครับ
ซึ่งล่าสุดทางด้านของเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงตอนนี้

ภายหลังจากที่ได้มีการควบคุมตัวไประหว่างการเดินทาง
และได้มีการลงบันทึกข้อตกลงนะครับ

ขณะที่ในวันนี้นะครับกองทัพบกก็ได้ประกาศปิดปรับปรุง
อุทยานราชพักษ์กระทันหัน หนึ่ง วันครับ
ทหารและตำรวจก็ได้นำตัวกลุ่มประชาธิปไตยศึกษา
กว่า สามสิบ คนนะครับที่นำโดยนายศิรวิทย์เสรีที่วัดหรือว่าจานนิว

จังหวัดราชบุรีมาลงบันทึกข้อตกลง

ที่สำนักพระพุทธศาสนาพุทธมนตรสายสี่
ภายหลังจากเดินทางด้วยรถไฟขบวนที่ สองห้าห้า ธนบุรีหลังสวน
เพื่อทำกิจกรรมนั่งรถไฟไปอุทยาราชพักษ

ที่อุทยานราชพักษ์จังหวัดประจวบคิริขัน
ด้วยการโดยสารรถไฟขบวน สองร้อยห้าสิบห้า ธนบุรีหลังสวน
ซึ่งเคลื่อนออกจากชาญชาลาสถานีต้นทาง
เมื่อเวลาเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ
ขบวนรถไฟเคลื่อนถึงสถานีบ้านโป่ง
รถไฟแห่งประเทศไทยได้ตัดตู้โบกี้
แก่นำโดยสารมาทิ้งไว้ที่สถานีบ้านโป่ง
พร้อมกับมีทหารจากมณฑนทหารบกที่สิบหก
สารวัตรทหารจังหวัดราชบุรี

เชิญตัวแก่นำกลุ่มประชาธิปไตยศึกษาออกจากขบวนรถไฟ
เพื่อส่งขึ้นรถกลับกรุงเทพมหานคร
เนื่องจากทราบข้อมูลว่ามีมวลชนอีกกลุ่ม
ได้นัดรวมตัวเพื่อต่อต้านจึงเกรงว่าจะไม่ปลอดภัย
ขณะเดียวกันนะครับบรรยากาศที่สถานีรถไฟก็ได้มีประชาชน
และผู้โดยสารที่ไม่เกี่ยวข้องตะโกนต่อว่า
ประชาธิปไตยศึกษาจนเกิดการปะทะคารมกัน
ทำให้ตำรวจกันประชาชนที่ไม่เกี่ยวข้องออกจากพื้นที่
ที่ทหารและตำรวจได้นำตัวแกนนำขึ้นรถบัส
เดินทางออกจากอำเภอบ้านโป่งไปยังสำนักพระพุทธศาสนา
โดยระหว่างทางก็มีรถนำขบวนของตำรวจและทหารประมาณ แปด คัน
ดูแลความเรียบร้อยเพื่อป้องกันไม่ให้ผู้ไม่หวังดี
สร้างสถานการณ์ระหว่างเคลื่อนขบวน
มีรายงานนะครับว่าสาเหตุที่ต้องนำตัวแกนนำมายังสำนักพระพุทธศาสนา
ก็เพราะบริเวณดังกล่าวถูกใช้เป็นสำนักงาน
ของกองกำลังรักษาความสงบเรียบร้อย
ที่อยู่ในความรับผิดชอบของกองพลทหารราบที่เก้า
โดยล่าสุดเจ้าหน้าที่ก็ได้ทยอยปล่อยตัวแก่นำ

โดยนำตัวขึ้นรถบัตรไปส่งที่สถานีรถไฟธนบุรี
เนื่องจากได้นำรถยนต์จอดทิ้งไว้
สำหรับความเคลื่อนไหวที่อุทยานราชพักษ์นะครับ
กองทัพบกก็ได้ติดประกาศปิดอุทยานราชพักษ์หนึ่งวัน
เพื่อปรับปรุงระบบโครงสร้างพื้นฐาน
ทั้งถนนระบบไฟฟ้าประปา

โดยมีทหารช่างและบริษัทผู้รับเหมาเอกชน
เข้ามาดำเนินการให้เสร็จสิ้นภายใน หนึ่งถึงสอง วัน
ขณะเดียวกันก็มีประชาชนนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทย
และต่างชาตินับร้อยคนที่ไม่ทราบล่วงหน้า
และตั้งใจจะมาเที่ยวชมอุทยานราชพักษ์
ทำได้แค่เพียงยืนถ่ายภาพที่ด้านหน้าอุทยาน

ท่ามกลางความดูแลเรียบร้อยจากทหารตำรวจนับร้อยนาย

ระหว่างการคุมตัวแก่นำกลุ่มประชาธิปไตยศึกษาเพิ่มเติมได้
แอปพลิเคชัน My ไทยรัฐ